อะไรที่ทำให้ทิ้งทุกอย่างเลยวันที่สิบแปดแล้วหนีเลย
คือมันเป็นคำพูดของท่านผู้บัญชาการศูนย์ตามที่มีในคลิปแหละครับ
แต่ในคลิปถูกตัดออกไปผมย้ำว่าคลิปถูกตัด
และผมไม่ได้เป็นคนเอามาปล่อยด้วย น่าจะเป็นขบวนการดิสเครดิตผมมากกว่า
แล้วมีคำพูดข่มขู่ผมมาในเชิงข่มขู่แล้ว
ว่าผมอาจจะตายในห้องขังเป็นคนที่สอง
คือเราต้องการให้มีการตรวจสอบทุจริตที่

ที่เฉพาะมีเราอยู่ในโครงการเหล่านั้น
หรือเราให้ตรวจสอบทุกโครงการ
ซึ่งแม้ไม่มีชื่อเราแต่เรารู้ว่ามันมีการทุจริต
ผมต้องการให้ตรวจสอบทุกโครงการครับ
เพราะนั่นคือการกดขี่ข่มเหงผู้ใต้บังคับบัญชาครับ
โดยที่ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอม

เรากลับมาอีกครั้งกับเรื่องของหมู่อาร์มนะคะ

ก็จะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ที่หลายคนต้องเซฟนะคะ
เพราะว่าก็มองว่าค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยง
ของคนที่เปิดตัวออกมา
เพื่อที่จะมีการตรวจสอบต้นสังกัดของตัวเอง
ก็คือกรมสรรพวุฒิทหารบกนะคะ
สำหรับโครงการที่เจ้าตัวบอกว่ามีหลักฐาน
ที่จะชี้ให้เห็นว่ามีการทุจริตนะคะ

เพราะว่าในส่วนของทีมโคศกของทบเอง
ก็นั่งแถลงข่าวหลายวันก่อนหน้านี้

แล้วก็มีบุคคลที่จะต้องเข้าสู่การตรวจสอบเนี่ย
สำนักงานที่ตรวจสอบทุจริตของประเทศแล้วเรียบร้อย

เราจะติดต่อทางปปชนะคะเรื่องของปปชจะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันที่เราอยากจะถามจากปปช.
ก็คือเรื่องแรกเรื่องของการคุ้มครองหมู่อาว่าตกลงแล้วเนี่ยขั้นตอนเป็นแบบไหน
เพราะถ้าอ่านจากข่าวก็คือว่าประธานปปชเองก็ต้องการให้เร่งรีบเรื่องนี้นะคะ
เพื่อที่จะคุ้มครองพยานอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าตกลงเรื่องที่ส่งมาถึงปปชน่ะเนื้อหาใจความเป็นอย่างไร
ปปชตรวจสอบไปถึงขั้นไหนแล้วอันนี้งานปปชถ้าเราได้สายนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครรับสายเราเลยส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็คือเรื่องที่หมู่อาร์มเตรียมใจรับไว้แล้ว
แต่ส่วนคุณผู้ชมเองหรือสังคมเองจะมองว่าเขาควรหรือไม่ควรเข้าสู่กระบวนการเพื่อรับโทษเพื่อพิจารณาก็แล้วแต่นะคะ
แต่เขาต้องเข้าแน่ตามที่ต้นสังกัดได้มีหนังสือออกมาแล้วก็จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
คำว่าจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้คือเขาเรียกไปวันพรุ่งนี้เรียนไม่แน่ใจว่าตกลงหมู่อาร์มเอาอย่างไรแล้วถามหมู่อาร์มคนเดียวไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ถ้าจะเรียกหมู่อาร์มให้ถูกยังต้องเรียกหมู่อาร์มอยู่ไหมคะ

ไม่ต้องก็ได้ครับ แต่คน
แต่คนก็เรียกเรียกตามที่คุ้นปากไปแล้วว่าหมู่อาร์มนะคะ
แล้วก็ณตอนนี้เท่ากับว่าสถานภาพของเราคือไม่ได้เป็นทหารแล้ว
ก็ยังเป็นทหารประจำการอยู่ครับ
แต่เพียงแค่ว่ารอคำสั่งปลดประจำการ
แล้วก็ดำเนินคดีอาญาก็จะถอดยศต่อไป
ซึ่งเอาอย่างนี้นะคะถ้าเราคุยกันวันนี้
แล้วสมมุติว่าเข้าสู่กระบวนการของทางทหารเนี่ยสุดท้ายแล้ว

คาดว่าถ้าสุดแล้วเป็นไปได้ที่จะไม่ได้เป็นทั้งทหาร
ไม่ได้มีทั้งยศแล้วต่อไปก็คงไม่ต้องเรียกว่าหมู่อาร์มแล้ว

ทีนี้มันมีโอกาสที่จะไม่เป็นแบบนั้นไหมคะ
น่าจะมีนะครับ
เช่นเช่นคือเข้าสู่กระบวนการ
แต่เหตุผลมีน้ำหนักสุดท้ายไม่โดนลงโทษอย่างนี้ใช่ไหม

ส่วนว่าจะสังกัดย้ายไปที่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับใครคะ สังกัดนี้ตอนนี้ก็จะมีสองคนครับขึ้นอยู่กับท่านเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบก และ ค่ะ

แต่อำนาจสูงสุดเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านผู้บัญชาการทหารบกครับ
ก็คือว่าจะย้ายไปที่ไหน
แต่นั่นต้องผ่านสารทหารตัดสินว่าหมู่อาร์มไม่ผิดก่อนใช่ไหม

อันนี้ขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านเลยนะคะ
อาจจะไม่ตรงตามภาษาทหารหรือภาษากฎหมายนะ
ทีนี้มาที่คุณวีระค่ะจริงจะสัมภาษณ์หมู่

ถ้าเผื่อไปให้ เบอร์โทรศัพท์กับใครเนี่ย

แล้วตอนนี้กระลาโหมเห็นไหม

ข่าวไหม ตกลงขอหรือไม่ขอไม่แน่ใจนะ
จะขอทราบนะตำแหน่งมือถือ

มันอันตรายนะ นะครับเพราะว่าเขาเป็นปัญหาอยู่กับกับคนที่ทุจริตแล้วคนที่ทุจริตเนี่ยยศในพลนะ นะครับเขาก็เกรงว่าเขาจะได้รับอันตรายนะครับ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องมีคนไปเป็นเพื่อนเขานะครับ อืมถ้าถ้านะคะถ้าที่ฉันลองลองสงสัยขออนุญาตสงสัยต่อหน้าเลยนะคะ
อาจจริงๆอาจจะไม่มีอะไรแล้วก็ได้อาจจะไม่มีใครอยากจะยุ่งแล้วด้วยซ้ำไหมเพราะว่าเห็นก็ก็คืออยู่ในสปอตไลท์แล้วนะคะไม่คุ้มกันหรอกใครจะมาทำอะไรหมู่อาร์มเดี๋ยวจะโดนสังคม ลงโทษประณามซะด้วยซ้ำไปอันนี้เรา เราเครียดไปเองเราคิดไปเองเราคิดเกินความจริงไปเองไหมคะคุณวีระ เอ่อคุณจอมขวัญเนี่ยจำ เอ่อเสแดงได้ไหม
ตีขัตติยัตเนี่ยถูกยิงหัวเนี่ยถูกยิงที่ไหน เอ่อถูกยิงที่ไหน เออ ถูกยิงกลางเมือง
จับคนร้ายได้ยัง เข้าใจค่ะโอ้โหเปรียบเทียบขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เอ้า แต่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันมีความคุกกลุ่น คือคือ
นั่นแหละก็เราจะไปไว้ใจใครได้ล่ะนะครับ อะไรอะ
มันมีอะไรที่จะเป็นเครื่องการันตีล่ะ นะ
ว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับหมู่อาร์มเนี่ยมีใครการันตีได้บ้างไง
เรียนถามถามคุณวีระเพราะว่าตรวจสอบมาทุกรัฐบาลแล้ว
เรียนถามแบบนี้ว่ากรณีของหมู่อาร์มถ้าเทียบความเข้มข้นนะคะ
คือผลกระทบที่เขาตรวจสอบมันกระทบกระแทกคนอื่นแรงแค่ไหน
ถ้าเทียบกับทุกโครงการที่คุณวีระก็เคยมาในแวดวงตรวจสอบทุจริต
คืออันนี้มันเดิมพันธุ์สูงนะ
กรณีหมู่อาร์มนี่อย่างที่ผมบอกมันเป็นประวัติศาสตร์เลยว่า
ทหารตัวเป็นเนี่ย กล้าหอบหลักฐานออกมา
แล้วตัวเองก็ยืนยัน แล้วตัวเองก็เป็นหนึ่งในขบวนการ

เห็นไหมครับนะอยู่ที่เขาหมดเลย
แล้วคนที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ย

นายพลนี่ต้องต้องติดคุกนะ
ถ้าตรวจสอบแล้วว่าทำความผิดจริง
ถูกไล่ออกจากราชการ

แล้วลองคิดดูสิว่าเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ

ว่าในส่วนของเอกสารหลักฐาน
ที่เราจะสู้คดีให้มีการตรวจสอบทุจริตเนี่ยนะ
ถ้าถ้าผิดจริงตามนั้นทั้งหมดเนี่ย
กระทบทั้งหมดรวมแล้วจำนวนคนกี่คนคะ

เพาะในกองผมก็ เกือบทั้งกองแล้วนะครับ
คือทั้งตั้งแต่ชั้นผู้น้อยขึ้นไปถึงระดับ
จนถึงพนักงานและลูกจ้างด้วย

กรณีแรกคือเอาชื่อไปใส่โดยที่เจ้าตัวไม่รู้

อย่างเช่นโครงการอบรมเยาวชนป้องกันยาเสพติดอย่างนี้

ไม่รู้ตัวชื่อตัวเองไปอยู่ค่ะ เขาไม่รู้

แต่ในส่วนของเบี้ยเลี้ยงเดินทางไปราชการ
ก็จะเกี่ยวข้องกับพนักงานราชการ

ในสิบ อันนี้ต้องเซ็นครับ

คือถ้าอันนี้ผิดจริงตัวเองโดนด้วย

แต่ว่าข้อเท็จจริงลายเซ็นมีที่มาอย่างไร
ทำไมต้องเซ็นอันนี้ก็ไปพิสูจน์กัน
ซึ่งในส่วนของคนที่รู้ว่าตัวเองมีชื่ออยู่

ก็แปลว่ามีคนอยู่ในสถานะเดียวกับหมู่อาร์ม

คือหมายถึงว่ารู้ว่าตัวเองมีชื่ออยู่
ใช่แล้วก็รู้ด้วยว่าอันนี้เรียกทุจริตนะ

รู้แหละว่าทุจริตแต่เราก็ต้องเซ็นอย่างนี้ ครับ

สมมุติว่าถ้าจะมีคนผูกใจเจ็บหมู่อาร์ม
ไม่ได้เฉพาะ ระดับบัญชาการแล้วสิคะ

พวกเพื่อนฝูงกันก็เยอะแยะสิคะ

หันไปหาใครไม่เจอแล้วเหมือนกันใช่ไหม ครับ
คือมันมันเป็นมันร่วมวงจร

ผมมองว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย

หรือทำให้สวัสดิการผู้น้อยดีขึ้น

เดียวในสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเออโอเคประชาชนกิน
อยู่ดีขึ้นทหารชั้นผู้น้อยอยู่กันแบบสงบสุข มีความสุข
อะไรอย่างเงี้ย แล้วดูแลในด้านสวัสดิการต่างๆเนี่ยมันจะส่งผล
ดีครับแต่อันเนี้ยมันไม่ส่งผลอะไรเลยผมเลยมีความรู้สึก
ว่ามันเป็นการกดขี่ ข่มเหงผู้ใต้บังคับบัญชาเอาเปรียบ ซึ่ง
มีผู้น้อยหลายรายครับผู้น้อยมากครับในประเทศไทยเนี่ย ที่ออก
มาบอกว่าเออพี่ครับผมเจอแบบนี้ผมเจอแบบนี้แต่ในสสภาวะตอน
นี่ผมยังทำอะไรไม่ได้ผมต้องรอเคลียร์ปัญหาตัวตัวผมเอง
จบก่อน แล้วถ้าเมื่อไหร่อย่างเช่นสมมุติเป็นเรื่องสมมุติครับ ถ้าเออท่าน
ลองแบบว่าเฮ้ยเอา พิสูจน์ความจริงใจนะ ลองมาทำตรงนี้ดูไหม
แล้วไปเช็คมาให้หมด ผมจะทำให้แล้วผมเชื่อว่าผมทำได้ดีด้วย
เพราะทหารผู้น้อยหลายคนครับเขาไม่กล้าพูด
ไม่กล้าพูดเพราะอะไรเพราะพรบว่าด้วยวินัยทหาร คำเดียวครับ
หรือว่านอกเหนือจากวินัยแล้วก็กลัวเรื่องของ
ดิฉันไม่รู้วัฒนธรรมข้างในมันเข้มข้นขนาดไหนค่ะ
คือผมให้เปรียบเทียบอย่างนี้ครับคำว่า ทำลงวินัยของทหารเนี่ย
หน่วยงานอื่นมันไม่มีคำว่าทำลงวินัย
ถ้าพูดถึงคำว่าทำรงวินัยเนี่ยทหารจะกลัวมาก
มันสมมุติว่าอย่างสตูของพี่จอมขวัญนี้ใช่ไหมครับ
มีลูกน้องมีเพื่อนร่วมงานทำอะไรผิดเนี่ย
จอมขวัญไม่สามารถที่จะสั่งว่าเอามันไปขังในห้องน้ำนะ
เอามันไปทำอย่างนั้นเอามันไปอย่างนี้นะ

ภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนเป็นวัฒนธรรมของขององค์กรอย่างนี้หรอคะ
ซึ่งคือทุกคนเข้าไปก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้
คืออาจจะไม่เห็นด้วยและไม่ได้พอใจหรอก

ข้อหนึ่งจะว่าเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนไม่แน่ใจ
แต่ว่ามันก็อาจจะสะดวก กว่าคนอื่นสำหรับหมู่อาร์มตอนนี้คือว่า
คือขออนุญาตนะคะคือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีแล้ว

ก็คือสู้สิ่งที่ตัวเองเชื่อล้วน

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราฟังแบบนี้นะคะ
ทั้งวัฒนธรรมองค์กรนะคะทั้งเรื่องของกฎหมายด้วยเนี่ยค่ะครับ
แล้วก็ในส่วนของผลกระทบที่ถ้ากระบวนการพิสูจน์แล้วมันผิดจริง
ตามที่เขาร้องทุจริตเนี่ย
หมู่อาร์มนี่เรียนหาไม่เจอว่าแล้วเขาจะเข้าไปอยู่ใน หน่วยงานเดิม
แม้จะย้ายสังกัดได้ยังไงคะคุณวีระ
ก็ไม่เป็นไรนะ
ผมเชื่อว่า ถ้าหมู่อาร์มเนี่ยนะครับ
ย้ายจากทหารเนี่ยอยู่กับทหารไม่ได้เนี่ย
เขาไปอยู่ หน่วยงานอื่นนะครับ
ที่เป็นราชการเนี่ย
ถ้าหน่วยงานพวกนั้นนะไม่ยอมรับนะครับ
เขาก็อยู่เขาก็ออกมาทำงาน นะเอกชน นะครับ
ผมเชื่อว่าในสังคมไทยก็ยังมีคนที่อยากจะได้คนแบบนี้นะ

ที่ยืนเลยนะผมเชื่อว่ามี นะครับ
มีที่ยืนนะครับ
แล้วคนอย่างนี้ไม่เอาไว้ก็ไม่แหม
ผมว่าสังคมไทยเนี่ยจะไปเอาใครไว้
จะเอาไอ้พวกทุจริตไว้ใช่ไหม

แล้วก็อยากจะเน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเรื่องในกองทัพเนี่ย
เราเห็นข่าวมา เห็นข่าวมาโดยตลอดนะ
แม้แต่ทหารเกณฑ์เนี่ย
ลูกหลานชาวบ้านเนี่ยที่ต้องถูกเกณฑ์

เราเห็นข่าวทุกปีเห็นไหม
ตายแบบปริศนาน่ะนะ

มันเกิดขึ้นอยู่ ตลอดเวลา นะ
แต่กรณีหมู่อาร์มเนี่ยนะครับ

อันนั้นน่ะแค่อะไรอะ ไม่ เชื่อฟังนะผู้บังคับบัญชาก็ไม่ ได้ระดับสูงด้วย ค่ะ
แค่ระดับจ่านะครับที่ฝึกนายทหารเนี่ยเขาก็ยังโดนทำลงวินัยจนตับแตกตายกันเป็นแถว
แล้วนี่อันนี้เขาเปิดโปรงเรื่องการทุจริตในในกองทัพเลยนะ
แล้วมันไม่ใช่แค่นี้นะอย่างที่หมู่อาร์มเคยบอกมาตลอดเนี่ย ถ้ากรณีหมู่อาร์มทำสำเร็จเนี่ย
มันก็จะมี น้องๆหรือเพื่อนๆหมู่อาร์มเนี่ย ในอีกหลายๆหน่วยนะไม่ใช่เฉพาะสัมภวุฒินะ ค่ะ
ที่เขาก็รอนะที่ จะเอาเรื่องมายื่นให้ผมอะพูดง่ายๆนะ เขาก็เข้าคิวอยู่เนี่ยนะครับ อืม
แต่เขารอดูหมู่อาร์มก่อนกรณีหมู่อาร์ม
ฉันกำลังจะบอกว่าแสดงว่าคุณวีระก็คงจะมีข้อมูลอีกพอสมควร
ตอนนี้เขาก็จองคิวกันมาแล้ว
แต่จริงถ้าเราพูดกันแบบเอาเอาแบบตรงไปตรงมานะคะคือที่เราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย
เป็นเนื่องจากหมู่อาร์มเนี่ยสังกัดทบนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วในแง่ของการตรวจสอบทุจริตก็คือมันก็ควรจะต้องมีทุกหน่วยงาน
ความหมายคือแบบนั้นเพียงแต่ว่ากรณีของหมู่อาร์มเนี่ย
วิธีปฏิบัติต่อกำลังพลของตัวเองคนของตัวเองเป็นอย่างไร
เมื่อเขาลุกขึ้นมาตรวจสอบทุจริตแล้วมีหลักฐานเนี่ย
มันจะเป็นที่มาว่ากรณีอื่นจะกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำไหม
เพราะสิ่งที่หมู่อาร์มย้ำมาตลอดตั้งแต่ตอนแรก
คือการที่ออกมาตอนนี้คือต้องการการคุ้มครองพยาน
หน่วยงานไหนก็แล้วแต่จนล่าสุดก็คือไปปชอีกรอบเมื่อวานนี้ครับ
ซึ่งเดี๋ยวตกลงปปชตกลงคุ้มครองหรือยังไม่คุ้มครอง
หรือกำลังดำเนินการหรือตอนไหนคะตอนนี้ปปชอยู่ตรงไหนคะ
ที่ไปมาเมื่อวานคือปปชกำลังประชุมครับ
แล้วก็จะรอผลพิจารณาตามที่มีข่าวตอนเย็น
ว่าจะขอข้อมูลจากทบว่ามีแนวทาง เอ่อเยียวยายังไงก่อน
มีแนวทางคุ้มครองไหม เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย
ทางปปชถึงจะเอามาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อาจจะได้ผลภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า

ถ้าเราเริ่มตั้งแต่ที่หมู่อาร์มร้องไปที่ปปช.
ร้องไปที่ปปชตั้งแต่เดือน

แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ไปปปช

แล้วก็การที่ไปปปชเมื่อวานนี้เท่ากับเป็นการไปรอบสอง
ในในเดี๋ยวนะคะตอนที่มีนาที่ไปปปชอันนี้เราทั้งส่งข้อมูลด้วยแล้วก็ขอคุ้มครองด้วยถูกไหม

ใช่ไหมคะเพราะว่าตกอยู่ในที่นั่งของการเป็นพยานแล้วมันก็มีความเสี่ยง
ทีนี้การไปเมื่อวานนี้ไปรอบสองก็คือเข้ารักษณะ
ข้อมูลไม่ได้ส่งแล้วมั้งคะเพราะว่ามันมันมัน ไปตามอ๋อรอบ สาม รอบ สามแล้ว นะที่ จริงรอบสามแล้วนะรอบสามแล้ว ยี่สิบ เมื่อ วานนี้เป็นรอบสามครับ รอบสองนี่คือวันที่ยี่สิบเอ็ด พฤษภาครับไปให้ข้อมูล
เบื้องต้น อ๋ออ๋อ แล้วเมื่อวานนี้ที่ออกมารับเรื่อง
หมายถึงว่ามันคือยังไงคือต้องเก็บหลักฐานไป

มันจะชัดเจนได้ยังไงคุณจอมขวัญ
แต่ในพลนี้อัดคลิปได้

เอาคลิปเต็มๆเนี่ยที่นายพลอัดเนี่ยเอามาเปิดให้หมดสิ
มันอยู่ในนั้นคำพูดที่ขู่มันอยู่ในนั้นใช่ไหม

มีใครติดต่อคุณมาบ้างไหมคะหมออาม ตั้งแต่คุณตั้งแต่คุณเป็นข่าวเนี่ย
คือหายหมดครับทุกคนกลัวเดือดร้อนหมดเลย
ก็ยังเป็นกลุ่มเพื่อนรักน้องรักหรือรุ่นพี่ๆอะไรเงี้ย ค่ะ
ก็จะคอยส่งข่าวอย่างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในค่ายบ้างตอนนี้
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้มันก็จะมาถึงครับ
เราจะรู้หมดความเคลื่อนไหวภายในหน่วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะ
เราพยายามติดต่อทางปปชตั้งแต่ก่อนเข้ารายการนะคะ
เดี๋ยวในระหว่างรายการเราจะลองติดต่อทางปปชอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อให้ทราบทั้งสองเรื่องนะคะทั้งเรื่องของการคุ้มครอง
และเรื่องของการส่งสำนวนมาด้วยนะคะ
ว่าการตรวจสอบมาถึงมือปปช.

เดี๋ยวช่วงหน้าขอกลับมาเรื่องตัวหมู่อาร์มหน่อย
คือถ้าจะโดนโดนหมดทุกทาง

แต่ว่าที่น่าจะโดนก่อนคือเรื่องของกรณีการหนีราชการนะคะ

แต่ว่าที่พูดจาไม่ดีกับผู้บังคับบัญชานะ

คุณผู้ชมคะได้สายท่านรองเลขาธิการปปชแล้วนะคะ
ในฐานะโฆษกสำนักงานปปชนะคะ
ท่านรองเลขานิวัชชัยเกษมมงคลนะคะ
ก็เป็นคนที่รับเรื่องของหมู่อาร์มเมื่อวานี้ที่ไป

รองคะมีอยู่สองเรื่องที่จะถามความคืบหน้ารองค่ะ
เอาเรื่องของสำนวนการตรวจสอบทุจริตก่อนค่ะ
ตกลงว่าส่งเรื่องมาจาก กองทัพบกแล้วถึงมือปปชแล้วถูกไหมคะท่าน

ถึงสักกี่วันแล้วคะท่านรองคะ
น่าจะถึงประมาณสักเดือนเดือนนะครับ

ตอนนี้เราก็ได้มีการตรวจสอบข้อที่จริงไปแล้วนะครับผม
มีการขอเอกสารทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ แล้วก็พบว่ามีมูลหรือเปล่าคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงอยู่นะครับผม
ก็ยังยังพิจารณาไม่ได้ว่ามีมูลไหม
เพราะว่าเรื่องนี้ มันเหตุเกิดก็ ตั้งแต่ประมาณปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองเรื่อยมานะครับผม
มีรายละเอียดยังไงมีเอกสารประกอบอะไรบ้าง
คนที่มีการเบิกมีใครบ้างยังไงครับ
แล้วที่มีข่าวว่าพบว่ามีมูลเป็นการตรวจสอบในขั้นตอนของกองทัพบกเองใช่ไหมคะ

ซึ่งจะไม่มีผลเมื่อเมื่อเรื่องนี้มาถึงปปชใช่ไหมคะ
คือปปชก็จะเริ่มใหม่ของตัวเองทั้งหมดเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับต้นสังกัดที่ส่งเรื่องมาใช่ไหมคะ
คงต้องดูความเห็นจากทางต้นสังกัดด้วยนะครับ
ว่าเขารวบรวมมาว่ามีคนที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง
มีผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดกี่รายคะ
ตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
แต่ก็มีหลายคนอยู่นะครับ
ค่ะตามข่าวคือบอกว่ามีระดับยศนายพลเนี่ยสามนายเหรอคะ
คืออันนั้นอาจจะเป็นเป็นข่าวนะครับแต่วันนี้นะครับ
ข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนเรายังคงตอบไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะครับ
เพราะว่ามันก็อาจจะกระทบต่อบุคคลเกี่ยวข้อง
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
มันก็มีกฎหมายที่จะคุ้มครองผู้ถูกร้องอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
จะสามารถให้ข้อมูลอะไรได้บ้างนะครับ

ซึ่งจริงๆแล้วหมู่อาร์มเนี่ยเคยไปร้องที่ปปชด้วยตัวเองก่อนคือไปไปเองเลยถูกไหมคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคม นะคะคือท่านท่านท่านรองได้มีการตรวจสอบในในสำนักหรือว่าในงานของปปชเองไหมคะว่าตั้งแต่มีนาคมเนี่ยมีเนี่ยเรื่องเดียวกันเนี้ยที่ส่งมาโดยหมู่อาร์มไหมคะ ครับครับ
ครับ มีมีครับแต่นี้ตอนนี้คือเราก็ต้องคุ้มครองผู้ร้องอยู่พอสมควรกันนะครับคงจะไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนร้องเข้ามานะครับ ค่ะ
ไม่ได้ค่ะกำลังกำลังจะขอความรู้ท่านรองแบบนี้ค่ะว่า เจ้าตัวเนี่ยนะคะมีการไปร้องตรงเองที่ปปชเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคมคือเรียนจะถามท่านเฉยๆค่ะว่าตั้งแต่มีนาคมเนี่ยถ้าเรื่องถึงปปชแล้วซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันกับที่ส่งผ่านทบในขั้นตอนทบเองแล้วถึงมือปปชในช่วง เหลื่อมกันนิดหน่อยเนี่ยนะคะ ครับผม
ถูกต้องครับ
ต้นสังกัดเขาก็ได้ถูกใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แล้วเรื่องเรื่องนั้นนะคะตั้งแต่มีนาเรื่องนั้นถึงถึงถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็เช่นเดียวกันครับผมความจริงแล้วเนี่ยเราตั้งเรื่องต้องเอ่อประมาณสักสองเดือนแต่ทีนี้มันจะมีกระบวนการว่าคำร้องเนี่ยเราต้องตรวจสอบคำกล่าวหาก่อนนะครับซึ่งจะใช้ระยะเวลาเนี่ยพอสมควรก็คือตามกำหนดเวลาเนี่ยประมาณสาม
สิบวันตรวจ ว่ามันเข้าองค์ประกอบที่จะอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปชหรือไม่นะครับถ้าตรวจสอบพบว่าอยู่นะครับมันก็จะมีกระบวนการที่จะต้องลงรับลงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มอบ หมายทางเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นให้เป็นเจ้าของเรื่องแล้วก็ ไปดำเนินการซึ่งตอนนี้เราก็มีการดำเนินการแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าได้มีการขอทราบขอเอกสารต่างๆนะครับเรียนเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ถ้อยคำนะครับรวมทั้งลงไปตรวจสอบกับ ทางที่ทางทัพบกด้วยนะครับเท่าที่สอบถามเจ้าหน้าที่เจ้าของเรื่องนะครับค่ะค่ะ ค่ะ
ท่านรองคะและในส่วนของการคุ้มครองต้องเรียกว่าคุ้มครองพยานถูกไหมคะในฐานะที่หมู่อาร์มเป็นคนร้องเรื่องนี้ขึ้นมา
ณตอนนี้ขั้นตอนการพิจารณาว่าจะคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองหมู่อาร์มเนี่ยถึงไหนแล้วคะ
ก็มีการประมวลเรื่องนำเสนอคณะกรรมการปปชเมื่อเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน
การอันนี้เสนอเข้าเป็นวาระจรเลยนะครับก็ถือว่าเร่งด่วนพอสมควร
ค่ะ รัฐสภาจัดให้เลยนะครับเข้าที่ประชุมนะความจริงเนี่ยวาระเรื่องนี้รอรออยู่แล้วเจ้าหน้าที่เสนอมาก่อนที่ทาง หมู่อาร์มเนี่ยจะมาพบค่ะ
ให้ทางท่านรองเลขาธิการนะครับ ไปประสานงาน
ก็คือไปขอข้อมูลข้อเท็จจริงจากทบโดยตรงครับ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะตั้งแต่เรื่องที่มีการตั้งกรรมการสอบ
สอบสวนหมู่อาร์มนะครับรวมทั้งกรณีที่มีคำสั่งลงโทษเนี่ย
มันมาจากเรื่องอะไรยังไงนะฮะเพื่อนำมาประมวล
แล้วก็ไปดูว่ากรณีที่ทางหมู่อาร์มเนี่ยได้มีการร้องเรียน
เรื่องการทุจริตต่อทบโดยตรงเนี่ยนะครับทบเองเนี่ย
มีมาตรการในการคุ้มครองหรือดูแลปกป้องผู้ร้องเรียนในเรื่องนี้อย่างไร
ซึ่งในระบบทั่วไปของทางผู้บังคับบัญชาเองเนี่ย
ก็ต้องจัดให้มีการคุ้มครองผู้ร้องเดียวกันครับ
ถ้ามันเข้าองค์ประกอบตามที่เห็นเป็นข่าวแล้วก็ข้อเท็จจริงด้วยเนี่ย

คืออำนาจเนี่ยตามกฎหมายปปชปีหกหนึ่งในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ
เพราะว่าคณะกรรมการถ้าหากเห็นว่ามีพยานหลักฐานอันควรเชื่อว่า
ทางผู้ชี้ช่องบ่อแสซึ่งเป็นเจ้าพนักงานในหน่วยงานนั้น
อาจจะถูกกันแกล้งหรือได้การปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย
ก็ให้เสนอเรื่องต่อนายกเพื่อพินาสั่งการ
คณะกรรมการอุทธรณ์เนี่ยจะไม่มีอำนาจในการสั่ง

จะมีมาตรการอะไรที่จะดูแลคุ้มครอง
รวมทั้งการย้ายเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อผู้ร้องอย่างนี้ครับ
ซึ่งตามข้อที่จริงของหมู่อาร์มเอาเฉพาะเท่าที่เป็นข่าวแล้วเนี่ยนะคะ

อันนี้เป็นข่าวไงครับเราถึงได้มอบหมายให้ทางท่านรองเลขาธิการ
ลงไปตรวจสอบข้อที่จริงนะครับ
เพราะเราต้องดูก่อนว่าการสั่งตั้งกรรมการวินัยเนี่ย
เป็นไปโดยชอบไหมมีการกันแกล้งไหมนะครับ
วันนี้เรายังไม่เห็นข้อที่จริงว่าการที่มีการสั่งเนี่ย
คำสั่งนั้นนะครับแต่งตั้งด้วยเหตุอะไร
เหตุนี้เกิดมาก่อนหรือหลังที่มีการร้องเรียน
ค่ะนี่ก็เพียงแต่มีอาศัยข่าวเข้ามา
ซึ่งก็ดูตามเว็บไซต์ดูอะไรต่าง
ตามข้อที่จริงที่ทางหมู่อาร์มเสนอมานะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองสองฝ่าย
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ที่ชี้ช่องมา
ค่ะทีนี้ถ้าเอ่อมากรอบกรอบเวลาคือประมาณกี่วันนะคะ
ท่านรองที่จะพิจารณาว่าตกลงเข้าไม่เข้า
นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ

วันพรุ่งนี้การ ไปประสานงานที่สปนะครับ
ได้เรียนสอบถามทางท่านรองท่านรองที่รับผิดชอบนะครับ ค่ะ

ท่านคือที่ถามว่าเมื่อไหร่จะทราบชัดเจนเนี่ยคือ
เรื่องของเรื่องคือว่าคือถ้าเราฟังจากที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยนะคะมัน
มันค่อนข้างจะหลายขั้นตอนแล้วถ้านับว่าเขาไปเองที่ปปชเนี่ย
ตั้งแต่มีนาคมทีนี้ถ้าสมมุติเรามาตั้งเรื่อง
แม้ว่ามติจะออกมาเร็วเนี่ยมันจะต้องบวกเวลาไปอีก
ก็เลยถามค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตามเรื่องต่อจากข่าวนะคะ
ขอบคุณท่านรองเลขานะคะ สวัสดีค่ะ ครับผมครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมากรณีที่หมู่อาร์มถูกเรียก
ถูกเรียกแล้วพรุ่งนี้แล้วสิคะ สักครู่ค่ะ ครับ เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ
เป็นเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนการทุจริตในหน่วยงานถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ โดยการที่เอาชื่อผมเข้าไปแอบอ้างสวมใส่
ค่ะ โดยนำชื่อของทางสิบเอกณรงค์ชัยไปใส่ในเอกสารเพื่อเซ็นเบิกเงิน
ถูกต้องครับ แต่เงินที่เบิกไม่ได้อยู่กับทางสิบเอกณรงค์ชัย
ถูกครับ ใช่ไหมคะ เมื่อทางสิบเอกณรงค์ชัยไม่เห็นชอบ ด้วยไม่ร่วม ด้วย
ใช่ครับ ค่ะ ก็ถูกดำเนินการเอาผิดทางวินัยหลายเรื่อง
ใช่ครับ ค่ะ ก็คือณปัจจุบันยังไม่ได้รับการแก้ไข
แล้วก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับ ถูกครับ อืมนี่เป็นการโทรไป ร้องเรียน
ให้มีการตรวจสอบเป็นของวันที่เท่าไหร่คะหมออาม คลิปนี้เป็นคลิปวันที่สิบสี่ครับ
สิบสี่เมษายนที่ที่ผมรู้สึกว่าผมหนีออกมาแล้วแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ผมก็เลยโทรไป เหมือนกับเชิงต่อว่าครับต้องยอมรับเป็นลูกผู้ชายว่า อืม
ไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กำลังพลชั้นผู้น้อยที่โทรมาร้องเรียนได้เลย

และทุกครั้งที่ผมโทรเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทุจริต

คำพูดนี้ก๊อปมาเลยว่าร้องเรียนปัญหาทุจริต

ก็จะถูกการกลั่นแกล้งทางวินัยต่างๆมาเรื่อย

ครั้งที่สี่นะเดี๋ยวที่เขาโทร

เตอร์นี่ครั้งที่สี่นะวันที่สิบสี่เมษา
อย่างที่เคยไล่เรียงกันคือตั้งแต่ สิบสาม มีนา สิบเจ็ด มีนา

มีห้ามีข้างไหนอีกครั้งคะ

มีนาสิบสอง สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ใช่ครับ

ซึ่งสิ่งที่ออกมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ
มันทำให้ในวันพรุ่งนี้คุณจะต้องเผชิญหน้ากับเหตุ

มันจะออกมาแนวคล้ายๆกันครับ

ปลาหน้าตัวหนึ่งแล้วก็เป็นหมายตัวหนึ่ง

หมู่อาร์มโชว์ให้กล้องด้านหลังของพี่ได้อ่าค่ะ

คือเนื่องจากเหตุที่โดนเรียก

ก็ผิดกฎหมายอาญาทหาร

อ่าแล้วก็ถ้าจะขึ้นศาล

ตอนที่ในสถานภาพคือเป็นทหารอยู่

ไปที่สำนักงานนายทหารพระธรรมนูล

คือเรียนตรงนะ
ทางหมู่อาร์มเนี่ยนะ
พร้อมที่จะสู้ตามกฎหมาย

แต่พรุ่งนี้นะครับก็คงจะ
ให้ทางทนายความเนี่ย

เพราะเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะครับ

เราก็อย่างที่บอกนะ

ของปปชอยู่นะครับซึ่งเราเชื่อว่า

เรายินดีไปเลยนะเราพร้อมที่จะสู้
นะครับในชั้นศาลเต็มที่เลยครับ

ยังไงไม่หนีเข้าอยู่แล้ว

มันต้องถูกแทรกด้วยชั้นหนึ่งก่อน
เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นภารกิจของเขาคือเรื่องตรวจสอบ

ก่อนถูกไหมคะ เพราะหมู่อาร์นี่ไปยื่นกับปปชแล้ว
หลังจากที่หมู่อาร์มนี้ยื่นกับต้นสังกัดคือกองทัพบก
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภา
แต่กองทัพบกไม่ได้ดูแลไง นะ

คือถ้าอย่างที่เราเคยไล่เรียงกันนะคะ
คุณผู้ชมคือถ้าแบบมีการร้องทุกข์กับผู้บัญชาการ
ผู้บังคับบัญชาด้วยปากตั้งแต่หกศูนย์แล้วแหละตั้งแต่ตอนที่เจอใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปผู้ตรวจการเนี่ยกันยาหกสองนะคะร้องผบทบเนี่ยกุมภาหกสามนะคะ
แล้วก็ไปร้องเองที่ปปชเนี่ยสิบเจ็ดมีนาหกสามแล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ไปถึงที่ปปชเนี่ยเมื่อกี้ท่านรองโทรศัพท์กลับมาบอกนะคะ
ข้อมูลก็คือว่าไปถึงที่ปปชต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ทีนี้พรุ่งนี้เรียกก็จริงแต่อย่าเรียกว่าหนี
แต่ขอให้มีการคุ้มครองพยานก่อนเพราะเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่
กังวลที่สุดตอนนี้ เดี๋ยวเราตามกันต่อ ครับ
แต่ว่าในชีวิตจริงก็ต้องช่วยกันเซฟด้วยนะคะ
เพราะมันจะรู้ความเคลื่อนไหวว่าไปไหนยังไงนะใช่ไหมคะ
แต่ว่าไม่เป็นไรทางสังคมรู้สึกจะตามเรื่องของหมู่อาร์มค่อนข้างหนักอยู่นะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งคุณวีระแล้วก็ทางหมู่อาร์มอีกครั้งนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ